จะพาไปสุราธานี
ไปที่นี่บอกเลยว่าติดอกติดใจแน่นอนที่บ้านน้ำราดโอ้โห

พร้อมกับกิจกรรมดีๆที่มีนำเสนอครับ ค่ะ
ถ้าหากพูดถึงจังหวัดสุราธานี
บอกเลยครับว่าเมืองสุราชเนี่ย
มีแหล่งท่องเที่ยวอันซีนหลายที่เลยนะฮะ
โดยเฉพาะสถานที่ที่จะพาทุกคนไปในวันนี้
นั่นก็คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด
บอกเลยว่ากิจกรรมแน่น
แถมได้ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุด
จนคุณต้องหลงรักพื้นป่าแห่งนี้เลยล่ะครับ
บ้านน้ำราดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก
ทั้งป่าไม้ทั้งบ่อน้ำผุดตามธรรมชาติ
และวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ซึ่งทางชุมชนก็ช่วยกันพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีน
ส่วนการเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายแสนง่ายล่ะครับ
เพียงเดินเท้าเข้ามาสองร้อยเมตรเท่านั้น
เราก็จะเจอกับหัวใจของการเดินทางในครั้งนี้แล้วล่ะครับ
นั่นก็คือบ่อน้ำผุดที่ใสที่สุดในประเทศไทย

ทุกคนเห็นแบบนี้เป็นใครก็ต้องร้องว้าวตามกันทั้งนั้น
เพราะความใสของสระน้ำขนาดใหญ่กลางหุบเขา
น้ำเนี่ยใสวิ้งสะท้อนแสงแดดตัดกับความชุ่มชำเขียวขจีของต้นไม้
เรียกว่าเป็นภาพที่สวยงามจริงล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งบ่อน้ำแห่งนี้เป็นพื้นสายตะกอนหินปูนสีขาว
ผ่านออกมาตรงจุดที่เรียกว่าตาน้ำเป็นน้ำแรกที่ผุดขึ้นมาใหม่
มีแร่ธาตุที่สามารถดื่มกินได้เชียวนะอันซีนไหมล่ะครับ
เรียกว่าธรรมชาตินี่สรรสร้างมาได้อย่างสวยงามจริงครับ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาขนาดนี้อุ้ย

เห็นแบบนี้อยากที่จะขอเข้าไปกระโดดน้ำเล่น
ว่ายน้ำดูปลาและนอนแช่น้ำกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ

ยังมีอีกกิจกรรมให้สนุกกันต่อนั่นก็คือ
การพายเรือเล่นในลำทานกลางป่า
ซึ่งตลอดระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
คุณผู้ชมจะได้สัมผัสทั้งความอุดมสมบูรณ์ของป่าพรุ
และแหล่งน้ำที่มีความเย็นชำ
จะมาพายคู่หรือพายเป็นแก๊ง
ก็สนุกเพลิดเพลินไม่แพ้กันครับ
ที่แห่งนี้ยังคงสวยงามและน่าเที่ยวขนาดนี้
เป็นเพราะไอเดียดีของทางชุมชน
ที่สร้างกฎเหล็กให้กับนักท่องเที่ยว
ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำนี้ไว้
นั่นก็คือการห้ามนำอาหารถุงพลาสติก
เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้
เพื่อไม่ให้สร้างขยะและทำลายทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นี่เองล่ะครับ
และเมื่อไม่นำเข้าไปก็ไม่มีใครหลงลืมทิ้งไว้
ป่าต้นน้ำแห่งนี้ก็จะได้ไม่ถูกทำลาย
และยังคงสวยงามให้เราได้ชมกันแบบนี้ไปนานครับ
วิวและบรรยากาศแบบนี้บอกได้เลยว่า
เป็นธรรมชาติบำบัดที่แท้จริงทีเดียวครับคุณผู้ชม
ป่าก็อุดมสมบูรณ์น้ำก็ใสกิ้งสดชื่น
นี่แหละครับป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด
บ่อน้ำผุดที่ใสที่สุดในประเทศไทย
สิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติจากจังหวัดสุราธานีนั่นเองล่ะครับ